จะพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อ ช่วงประมาณห้าทุ่ม ที่ผ่านมาอืมครับ

แล้วก็ไปพุ่งชนหลักกิโลเมตร
จนรถพลิกคว่ำเกิดไฟลุกท่วม
เหตุการณ์นี้ค่ะทำให้คนขับติดอยู่ในรถถูกไฟคลอก
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
สภาพนอนหงายท้องล้อชี้ฟ้าถูกไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งระดมฉีดน้ำ
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีเพลิงจึงสงบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสาย สามสี่เจ็ด ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสา
จังหวัดปทุมธานี ตรวจสอบในรถบริเวณเบาะคนขับ
พบร่างผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพไหม้เกรียม
จนไม่สามารถระบุตัวตนได้
แต่บนพื้นถนนพบใบขับขี่ตกอยู่ระบุชื่อนายวีรวัตร
อายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ตำรวจเชื่อว่าเป็นคนขับจึงรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์เล่านะคะว่าเห็นรถเก๋งคันดังกล่าว
ขับมาด้วยความเร็วสูงก่อนจะพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ระหว่างช่องทางด่วนกับทางคู่ขนาน
จากนั้นไปชนกับเสาหลักกิโลเมตรเสียงดังตูม
พร้อมกับไฟลุกไหม้ จึงรีบวิ่งมาดู
หวังจะช่วยเหลือคนในรถนะคะแต่ก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ในรถได้
เพราะว่าไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็ว
จึงโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
และหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ